ที่ตีโค้งเข้ามานี่คือนายพีรพัฒน์เชยต่วนอายุห้าสิบห้า
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างนะครับออกมาจากวัดวังน้ำโจรหมู่สาม
ตะบนแจงงามอำเภอหนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ไปขโมยอะไรมาล่ะเสาเต็นต์ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นคืน
วันที่ยี่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา พระลูกวัดวังน้ำโจรเนี่ย
โทรแจ้งตำรวจสพหนองย่าไซบอกมาตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าไปดูกล้องวงจรปิดแล้วเพราะว่ารถจักรยานยนต์คันก่อเหตุ
มีลักษณะคล้ายของนายพีรพัฒน์ที่เคยขี่เข้ามาในพื้นที่วัดบ่อย
ตำรวจสืบจนทราบว่ารถจักรยายนพ่วงข้างที่ใช้ก่อเหตุเป็น
จึงเชิญตัวนี่ฮะ นายพีรพัฒน์ คือเป็นพระนะครับคุณผู้ชมฮะ
เป็นพระพระลูกวัดแห่งหนึ่งในอำเภอด่านช้างนะครับ
มาสอบปากคำที่โรงพัก นายพีรพัฒน์รับสารภาพว่าขโมยเสาเต็นท์ของวัดจริง
เพราะไม่มีเงิน ก็พาตัวไปศึกสิครับ
แล้วก็แจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิด
แล้วส่งตัวฝากขังต่อต่อไปครับ นี่ค่ะ นี่